ต่อไปเป็นเรื่องของการสั่งของซื้อของออนไลน์

เจ้าของร้านนี้นะคะเขาสั่งมือถือ

โหราคามันมันต่างกันเลยนะคะแล้วเกิดจากอะไรนะคะ
คุณโนริซาเจ๊ฮามะเจ้าของร้านแอดโฟนนะคะ
ก็เป็นร้านขายส่งมือถือนะคะมือสองในนราธิวาส
เครื่องราคาก็ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท ครับ
กับร้านประจำที่กรุงเทพก็ซื้อขายกันเป็นปกติกันทุกอาทิตย์เนี่ยนะคะ
มันกลายเป็นน้ำเปล่าแพ็คหนึ่งเธอก็ต้องติดต่อไปต้นทางที่ส่งของแล้วค่ะ
ซึ่งร้านที่ส่งมาเขาก็ยืนยันเขาส่งมือถือมาจริง
แต่ว่าพนักงานที่ส่งเนี่ยเป็นพนักงานใหม่แล้วก็กล้องวงจรปิดในร้านวันที่แพ็คของส่งให้เธอ
ไฟล์ก็เสียด้วยอ้าวแล้วยังไงล่ะคะทีนี้จะพิสูจน์กันยังไงนะคะ
เธอก็เอากล่องพัสดุไปชั่งน้ำหนักก็พบว่าน้ำหนักเนี่ยมันตรงกับที่หน้ากล่อง
และสภาพกล่องพัสดุก็ไม่มีร่องรอยการแกะด้วยคือมาแบบสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
คุณโอริซาบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการเจรจากับร้านที่เธอสั่งมือถือมา
ร้านเนี่ยขอเวลาสามวันตรวจสอบแล้วเธอบอกด้วยว่าตอนนี้ไม่อยากได้แล้วล่ะมือถือ
ขอเป็นเงินคืนดีกว่าค่ะ